ดูอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณโทนี่รากแก่นกับแม่บานเย็นรากแก่นไปเจอ
โทนี่มาคุณผู้ชมก็เลยคว้ามาอัปเดตเรื่องผลงานตัวเอง
แล้วนะรับบทเป็นคุณหมอแล้วในซีรีส์รีเมคเรื่องดังคุณผู้ชม
เจ้าตัวบอกว่าตื่นเต้นมากนะคะทำการบ้านอย่างหนักค่ะ
จนเอาความรู้ไปไว้ให้คำปรึกษาคนป่วยได้จริงเลยแบบนั้นเลยค่ะ
ส่วนเรื่องวันเกิดนะคะเปิดหน้าใหม่ของคุณแม่บานเย็นค่ะ
ก็ได้ไปร่วมยินดีมาแล้วนี่วันนั้นอะพี่แจ๊กกะลินไปสัมภาษณ์ตอนกลางวันใช่ไหมคะ

นี่บอกว่าดีใจมากที่เห็นแม่ในวัยเจ็ดสิบปีกลับมามีความสุขมั่นใจอีกครั้ง
ตอนแรกก็เป็นห่วงแต่พอออกมาปลอดภัยก็โอเคค่ะ
โดยวันก่อนนะคะก็เพิ่งพาแม่บานเย็นและพี่สาวไปเยี่ยมบ้านสวนคุณผู้ชม
บ้านที่คุณโทนี่กับแก้วเนี่ยลงทุนปลูกเองสร้างเองขุดหลุมขุดบ่อเองแบบนี้ค่ะ
ตั้งใจเอาไว้นะคะว่าปีใหม่บ้านเสร็จแล้วก็จะพาครอบครัวไปฉลองที่นั่นค่ะ
โทนี่ยืนยันนะคะว่าถึงจะแต่งงานมาหลายปีแล้วคนก็ลุ้นเหมือนกันว่าอยากให้มีลูกนะคะ
ตอนนี้อยากเที่ยวก่อนโควิดซาแล้วก็ฝ่ายภรรยาเนี่ยคุณแก้วก็แพลนไว้เยอะมากเลยนะคะ
เป็นว่าไปฟังทั้งหมดทั้งมวลจากโทนี่รากแก่นกันเลยค่ะ
ก็ คุยกันบ้างแต่เรารู้สึกว่าเราเพิ่งมีโอกาสได้กลับมาเที่ยวเดินทางกัน
แค่แบบเรามีน้องหมาสองตัวโอ้โหพี่ แต่ละครั้งที่เราต้องเดินทางอะเราก็ต้องเอาไปฝากนึกออกไหมเหมือน
เหมือนบ้านเราอะมันสร้างไม่เสร็จสักทีแล้วก็เหมือนเราย้ายออกไปไกลมากตอนนี้
หวังว่าปีใหม่นี้จะเสร็จ เราก็อยากจะฉลองอยู่ที่บ้าน
บ้านตอนนี้คืออยู่จริงแล้วบ้านสวนอะ ใช่ครับ อ๋อเหรอ ค่ะนะคะโทนี่ยังชวนไปอยู่นะคะ บ้านสวนค่ะ บอกว่าเสร็จแล้วไปได้ชิ วๆไม่เขาก็บอกเขามีปลูกแบบแบบผักผลไม้อยู่ด้วยเออนี่เขาทำเป็นบ่อออนเซ็น ไปไหนอะไปเด็ดวัชพืชเหรอ